ใครมีอะไรเด็ดแซ่บรวมถึงพ่อค้าแม่ค้าก็ส่งกันมานะคะ
เพราะว่าดิฉันมีร้านแซ่บระดับตำนานมาฝาก
ไก่มิจ๊ะไก่ไก่ย่างมาแล้วจ้าไก่ย่าง
โอ้ยถ้าร้องดังขนาดนี้ก็ต้องซื้อแล้วล่ะแหม ไปกินกันดีกว่า ไก่ย่างทรงเครื่องด้วยนะ ไก่ที่ไหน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

พอสุกแล้วก็ต้องมาชุบกับเครื่องปรุงอีกครั้งหนึ่ง

ชุบไปชุบมาย่างไปย่างมาชุบไปชุบมาย่างไปย่างมา

โอ้โหให้มันเข้าเนื้อให้มันฉ่ำใช่
เพื่อให้เครื่องมันซึมเข้าไปในเนื้อไก่
ให้มันฉ่ำให้มันอร่อยให้มันถึงเครื่องนะคะ
อะไรฮะน้ำราดไก่นั่นเอง

ราดไก่เนี่ยเขาจะใช้กะทิผัดกับพริกแกง
และก็ต้องใส่ถั่วคั่วบดลงไปผสมในน้ำแกงด้วย
คือรสชาติน้ำแกงเขาเนี่ยนะน้ำราดเนี่ยนะมันจะออกหวานหน่อย

จริงนะเลียไม้แทะไม้กันไปเลยคุณเป็นปลวกเหรอคะ

เว้นไม้ไว้บ้างนะคะแล้วก็มันจะมีรสชาติเผ็ดด้วยนะ

ส่วนที่เป็นสีแดงเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้ใส่สีไม่ได้อะไรนะ
คือใช้พริกแห้งดอกใหญ่ พอเป็นพริกแห้งดอกใหญ่เนี่ยมันจะเพิ่มสีสันให้
แต่ว่ารสชาติมันไม่ได้เผ็ดมากเพราะว่ามันคือพริกใหญ่นะคะ
ไม้เล็กขายไม้ละสิบบาทส่วนไม้ใหญ่ สิบห้าถึงยี่สิบบาท
ไม่แพงไม่แพงคือถ้าเด็กอยากกินเล็กก็สิบบาทก็ได้นะคะ
ขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นที่บ้านท่าเสนเต็นนะคะ
เขตเทศบาลเมืองสตูนและขายทางเฟซบุ๊กด้วย
ก็คือเฟซบุ๊คของกินแก้เหนื่อย
มีคนสั่งทางเฟซบุ๊คด้วยรับออเดอร์แล้วก็ส่งให้ถึงบ้านเลยนะคะ
แล้วก็มีการออกร้านขายตามงานต่างเพื่อเผยแพร่ของดีจังหวัดสตูนด้วย
นอกจากนี้ขายทุกวันพุธอีกรอบหนึ่ง
ที่ตลาดของกินหลังศูนย์โอท็อปจังหวัดสตูน

ที่เป็นชมรมอะไรนะคนกินแก้เหนื่อยอะไรนะ
ใช่ไหมเราเคยนำเสนอไปแล้วแล้วจะมีของกินแก้เหนื่อย
จะมีหลายร้านไปรวมตัวกัน

กินแก้เหนื่อยเนี่ยไม่ใช่แก้เมื่อยหรือว่าแก้เหนื่อย
แต่ว่าแก้หิวเป็นภาษาท้องถิ่นเขา